ใจ ครับมันมันตกใจน้องก็จับไม่ได้ โอ้นี่

อะแล้วลูกลูกกูยังเล็กนะ
กินกลับที่สุดเดี๋ยวให้ร่วมแคบเวลา
อันตัวนี้อยู่ละอันตัวเมล็ดขึ้นแล้วหยุดเลย
อันตัวไม่เล็กกันนะ
รู้
โอ้มานี่ กูมึงช่วยเดี๋ยวกูครบรอบเดียว

อันนี้มันยังกูเลยเนาะ
มันต้องถ่ายกู
Ăn.

No.

ไม่ต้องจ่ายกู อยู่เลยนะ
โอ้ย

ตอนนี้เรา

มาณ สามสามเม็ด สี่เม็ดเลย นี่